สุดค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้กันนพัฒน์บินแล้วจ้า
ไปอเมริกานะคะไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะ
แน่นอนก่อนไปนะคะกราบเท้าพ่อแม่เลยจ้า

เหรอ โอ้ยโดนเยอะเหมือนกันนะวันนี้คุณผู้ชม

เดี๋ยวก่อนนะเธอเนี่ยฉันคิดว่าเธอจะไปกับเขาด้วยนะเนี่ย

ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ

พร้อมกับหนุ่มบิ๊กเอ็มแล้วก็สิงโตนำโชคด้วยค่ะ
โดยวันที่การบินไปนะคะมีแฟนคลับตามไปส่งมากมาย

นี่ นางเวลาเล่ไปนะคะ
บอกว่าหนูชอบอาราเล่แล้วก็ชอบพี่กันด้วย

ส่วนเรื่องซ้อมคอนเสิร์ตใหญ่สี่โพดำกับสามดอกจิก

นางบอกว่าเดี๋ยวอยู่อเมริกาก็คือวีดีโอคอลซ้อมกับเพื่อนได้
กันยืนยันนะคะว่าไม่ได้อู้งานแน่นอน
แม้ก่อนไปตั้มก็คือแขวะแล้วอะ

ผมน่ะเทคิวตลอดเลยไม่เหมือนบางคน

เขาสนิทกันอะเนาะชอบแซวกันค่ะ
และหลังจากกลับมานะคะกันก็เตรียมตัวเดินสายทำบุญนะคะ
ก็คือปีใหม่ไทยที่บ้านเกิดนะคะจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งจริงเขาจะชวนแฟนคลับไปจัดงานแบบนี้เป็นประจำทุกปี

ปีนี้โอ้โหเตรียมจัดใหญ่แน่นอน เขาจะมีทำบุญแบบเก้าวัดเลยนะ โอ้ดีนะ

นะคะเราไปฟังเสียงหนุ่มกัณพัฒน์ที่แอร์พอร์ตหน่อยค่ะ

ก็ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาวันหนึ่งอะไรอย่างนี้
แล้วก็ให้พรมาว่าขอให้ทำให้ดีที่สุดนะลูก

ก็ถ้าเกิดว่ากลับสุพรรณก็คงจะไปทำบุญลดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่
เพราะว่าที่วัดที่บ้านสุพรรณเนี่ยก็จะมีจัดงานทุกปีอยู่แล้ว

แล้วก็พระนเรศวรมหาราชที่เราไปขอพรตลอดเวลาไปทำงาน
ก็ช่วงระหว่างที่ไปก็คงจะแบบว่าทำการบ้านไปด้วยครับ
ก็คงจะมีวีดีโอที่แบบเขาซ้อมเต้นเขาก็แขวะผมนะ
โดยเฉพาะตั้มผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยไปโกยแฟนคลับที่นู่นเนี่ยมาให้พวกเรา

กันบอกว่าจะมาโกยแฟนคลับจากอเมริกามาดูที่ไทยอยู่
แหม ก็ดีนะถ้าเคลมได้ ก็เหมาไปให้หมดเลยนะ เออ ค่ะ
เออนะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ
วันนี้ขึ้นโชว์ใช่ไหมวันแรก อะคุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเป็นกำลังใจให้จ้ะ ใช่